ทุกผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับดาราในแวดวงบันเทิงนะฮะ
นักแสดงชื่อดังคุณไมเคิลภูพาร์ทค่ะเห็นข่าวแล้วก็ตกใจแล้วฮะ
เพราะว่าพบว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านด้วยการยิงตัวตายอืมนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสนโชคชัยได้รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจสอบบ้านพักในซอยนาคนิวาสห้า
ในเขตลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ พบว่าอดีตพระเอกดังดารารุ่นใหญ่ลูกครึ่ง
ชื่อดังแห่งยุค เก้าสิบ คุณไมเคิลภูพาร์ทหรือว่าชื่อจริงก็คือมิเชลชัยโรธภูพาร์ทวัย ห้าสิบสอง ปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้านนะครับ ใกล้ใกล้ตัวเนี่ยมีอาวุธปืนตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีบาดแผลการถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในห้องที่เกิดเหตุ
ไม่มีร่องรอยรื้อค้นอะไรทั้งสิ้น เชื่อว่าท่านผู้ชมเห็นหน้าจำได้อยู่แล้ว
แม้ว่าช่วงหลังหลังจะห่างหายจากวงการบันเทิงไปอืมคือตามข้อมูลเนี่ยพบว่า
คุณไมเคิลภูพาร์ท มีอาการซึมเศร้าอยู่สองปีกว่านะครับแล้วก็มีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะครับ
คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับลูกชายชื่อเล่นก็คือคุณโอนะฮะคุณโอไมเคิลภูพาร์ทเนี่ยขึ้นนอนตามปกติค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยแม่จะไปตามให้ลงมากินข้าว
เห็นว่าเงียบไปนะครับพอขึ้นไปดูในห้อง
พบว่าเสียชีวิตแล้วซึ่งทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย

ไมเคิลภูพาร์ทหรือว่าโอไมเคิลภูพาร์ท
เป็นดาราในวงการบันเทิงที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกครึ่งนะฮะ ไทยเบลเยี่ยมคุณพ่อเป็นชาวเบลเยี่ยมคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ
เป็นพี่ชายของคุณอันโอลิเวอร์ภูพาร์ทนะครับเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์
แล้วก็มาอยู่ที่ไทยตอนอายุสิบสี่นะฮะย้ายมาอยู่ที่ไทยตอนอายุสิบสี่นะครับ
แล้วก็ไปศึกษาต่อที่นิวซีแลนด์ก่อนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงนะ เคยเล่นโฆษณาดัง เคยเล่นละครเล่นหนังมากมาย
นี่นะครับนี่คือผลงานต่างต่างนะครับล่าสุดเนี่ยคุณจักรีน
บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ ได้สอบถามไปยัง คุณแม่ของนักแสดงหนุ่ม
ก็คือคุณนิวชัยพล ภูพัฒน์ คุณนิวนี่เป็นหลาน เป็นรุ่นหลานนะฮะ เป็นหลานแท้ๆเลย
นี่คือพี่ชายแล้วก็คุณอันขวามือนี่คือน้องชาย ค่ะ รู้จักกันดีทั้งคู่เลย
มีผลงานเยอะแยะในวงการบันเทิงคุณนิวนี่ก็เป็นพระเอกดัง เป็นหลานชายนะครับ ใช่ค่ะ
คือคุณแม่ของคุณนิวเนี่ยบอกว่าเพิ่งทราบข่าววันนี้พร้อมกับทุกคนนี่แหละ
ทางครอบครัวก็ยังช็อกกันมากพักหลังไม่ค่อยได้ติดต่อกับโอไมเคิล
เห็นว่าช่วงหนึ่งไปอยู่ต่างจังหวัด แต่คุณโอไมเคิลเนี่ย
คือทางครอบครัวขอฝากบอกหน่อยว่ายังไม่ได้มีครอบครัวนะฮะ
ยังไม่ได้แต่งงานมีลูกคือบางบางข้อมูลให้ไว้ว่าเขาแต่งงานมีลูกแล้ว
ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัวยังไม่มีลูกนะครับ
ส่วนเรื่องของการจัดการงานศพต่างเนี่ยเดี๋ยวทางครอบครัวจะปรึกษา
แล้วก็พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นวันไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ